อาจารย์สุภาพคลิกขจายจะมาวิเคราะห์สองเรื่อง
เรื่องของสายพันธุเดลต้าที่มีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้น

กับอีกเรื่องหนึ่งที่เมื่อวานหมอทวีสินโชว์กราฟกราฟหนึ่ง
เขาเรียกว่าเป็นกราฟการคาดการณ์
หากเราไม่ทำอะไรเลยไม่มีมาตรการที่คุมเข้ม
หรือหากเรามีมาตรการที่คุมเข้มแล้ว
ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายวันจะเท่าไหร่อย่างไร

ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

ภาษิตจีนที่บอกว่าไม่เห็นโรงศพไม่หลั่งน้ำตาล

น่าจะนำมาใช้กับสถานการณ์ในบ้านเรายามนี้ได้แล้วล่ะ
โรงศพที่จะเห็นคืออะไรครับ
คือหัวข่าวที่ที่คุณบุ๊คกันไปเมื่อสักครู่
วันตัวเลขติดเชื้อจะถึงสามหมื่นต่อวัน ถ้าไม่ช่วยกันป้องกันให้มากกว่านี้
ลามแล้วเจ็ดสิบสองจังหวัด วันจะกลายพันธุ์อีก
ไอ้ตัวเลขติดเชื้อสามหมื่นต่อวันเนี่ยที่จริงสามหมื่นกว่าด้วย
มาจากการคำนวณในเชิงสถิติ
ว่าถ้ากราฟตัวเลขติดเชื้อมันเป็นอยู่อย่างนี้เนี่ย
อีกไม่นานเราจะได้เห็นตัวเลขติดเชื้อ

ตัวเลขจากการคาดการณ์นี้มาจากหลายองค์กรที่เชื่อถือได้ที่เขาศึกษาเปรียบเทียบ
เช่นมหาวิทยาลัยมหิดล เช่นธนาคารกรุงศรีอยุธยา
ซึ่งการวิเคราะห์ข้อมูลธนาคารกรุงศรีเนี่ย
เป็นที่เชื่อถือได้องค์การอนามัยโรคก็ใช้เป็นเป็นเป็นตัวเลขอ้างอิงอยู่
แปลว่ามีน่าเชื่อถือความน่าเชื่อถือสูง
ทีนี้เมื่อเห็นโรงศพแล้วเนี่ยใครควรจะต้องทำยังไง
ที่จะให้ไม่ต้องถึงขั้นต้องไปหลั่งน้ำตา
ไม่ต้องถึงขั้นให้ตัวเลขระบาดไปถึงจุดนั้น
มีสองภาคส่วนเท่านั้นนะครับ
หนึ่งภาครัฐสองภาคประชาชน

ภาครัฐเนี่ยออกมาตรการต่างออกมาเยอะแยะไปหมด

ด้วยความมุ่งหมายว่าถ้าประชาชนปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด

ระบาดมันจะไม่ถึงจุดนั้น

แยกปลาที่ติดเชื้อออกจากปลาที่ยังไม่ติด
อย่าปล่อยให้ไปไหว้วนอยู่ในบ่อเดียวกันอย่างนั้นคือ

และตรวจให้ได้มากกว่าที่เป็นอยู่
พอตรวจให้ได้มากได้เร็ว
ก็จำเป็นต้องมีเครื่องมือตรวจ

เพราะลำพังเครื่องมือเดิมที่มีอยู่
บุคลากรเดิมที่มีอยู่มันตรวจได้วันละไม่มาก

เราจึงเห็นหัวข่าวนี้มาจากฝ่ายรัฐบาล
ทุ่มพันล้านซื้อชุดตรวจโควิด
ล้านห้าแสนชุดแจกฟรีประชาชน
น่าสนใจตรงที่ว่าแจกฟรีประชาชนเนี่ย

คุณอนุทินรัฐมนตรีสาธารณสุขบอกที่ประชุมบอร์ดสปสปสช.
ได้มีมติเห็นชอบ
ในวงเงินหนึ่งพันกับสิบสี่ล้านบาท
เพื่อจัดหาชุดตรวจที่ว่านี่แหละ
ไปให้หน่วยบริการไปแจกจ่ายประชาชน
แล้วบอกว่าทุกคนทุกสิทธิ์
เพื่อให้ประชาชนตรวจหาเชื้อโควิด
ด้วยตัวเองในช่วงเดือนสิงหากัญญา

ทีนี้วิธีการจะแจกจ่ายกันแบบไหนยังไง

เพียงแต่จะบอกว่าเมื่อรัฐมนตรีเปิดประเด็นออกมาอย่างนี้
ก็ต้องคิดให้เป็นระบบนะ
ว่าที่ว่าจะแจกกันแจกยังไงแจกแบบไหน
ยังไงให้ทั่วถึงแจกยังไงไม่ให้มั่ว
แจกยังไงไม่ให้เกิดการโกลหน
เพราะว่าแปดล้านห้าแสนชุดเนี่ย

ที่รัฐมนตรีบอกว่าแจกทุกคนทุกสิทธิ์
อันนี้จะยุ่งหน่อยเพราะว่า
พอบอกว่าทุกคนทุกสิทธิ์คนก็คิดว่าหกสิบล้านกว่าคนจะได้หมดไม่ใช่

รัฐมนตรีอนุทินฟังไว้นะครับ อะไรที่รัฐแจกให้ประชาชนฟรี
มันจะลงเอยด้วยความโกลหนเละเทะทุกที
ฉะนั้นต้องกำกับให้ดีดี อย่าให้นโยบายดีๆต้องไป

แล้วก็จะโดนด่าตามมาอีก
เรื่องแบบนี้เจอกันมาเยอะแล้วนี่

เมื่อตรวจหาเชื้อได้เร็วขึ้นได้มากขึ้นเอาแล้วทำยังไงต่อ
อันนี้ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าเขาประกาศมาตรการรองรับ
ผู้ป่วยสีเขียวเอาไปไว้ตรงไหนดูแลกันยังไง
ผู้ป่วยสีเหลืองเอาไปไว้ที่ไหน ดูแลกันยังไง
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหลักหรือโรงพยาบาลสนาม
ซึ่งการบริหารจัดการหมุนเตียงตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก
ยุ่งยากมาก บุคลากรทางการแพทย์ต้องทำงานหนักกันมาก
และเป็นสถานการณ์ที่น่าเห็นใจที่สุด
คือบุคลากรทางการแพทย์ตอนนี้เนี่ยไม่ควรจะถูกต่อว่าถูกตำหนิ
ครอบครัวไหนที่ติดเชื้อแล้วรอเตียงยังหาเตียงใหม่ให้ไม่ได้
อย่าโพสต์ประนามด่าทออย่าลงเฟซบุ๊ก เพราะว่ามีคนก็ไปแชร์ต่อกันไปเยอะแยะ
มันทำร้ายจิตใจคนที่ก็ทำงานเหนื่อยเรียกว่าเหนื่อยจนสายใจแทบขาด
แล้วก็เครียดด้วย ทำงานหนักแล้วก็เครียด
ดูแลผู้ป่วยโควิดนี่แหละ แล้วก็ป่วยซึมเศร้า
เพราะว่าเพิ่งคลอดลูกได้สามเดือน กลับไปหาลูกที่ราชบุรีก็ไม่ได้
เพราะกลัวจะตัวเองจะติดเชื้อแล้วจะไปติดลูก
ล่าสุดตัดสินใจกระโดดตึกตาย มันน่าอนาจใจไหมล่ะครับ
เอาละทีนี้ถัดมา เมื่อบริหารจัดการหมุนเตียงให้ผู้ป่วยติดเชื้อได้แล้ว
สิ่งที่ภาครัฐ ต้องเร่งมือทำกันเป็นคู่ขนาน คืออะไรครับ
ครับ วัคซีนคือพระเอกของเรื่องทั้งหมด
ถ้าเป็นหนังก็คือผู้แสดงนำเลยครับวัคซีนเนี่ย
พระเอกต้องมาให้ทันเวลาด้วย
จะไปตามบี้ตามล้วงตามควักมาจากไหนก็ไม่รู้
แต่ว่าต้องทุ่มเทศักยภาพที่มีอยู่ให้เต็มพิกัด แล้วให้มันเกิดผล
ที่แล้วแล้วมาผิดพลาดคาดเคลื่อนกันมายังไง
ถือว่าประชาชนส่วนหนึ่งเขาก็ให้อภัยแล้วล่ะ
โจมตีไปดุด่าว่ากล่าวกันก็ไม่ได้ประโยชน์
ฉะนั้นถ้าเป็นมวยคราวนี้เนี่ย ทั้งนายกทั้งรัฐมนตรีอนุทินทั้งสคบ
ถือว่าเป็นนัดแก้มือนัดล้างตา โดยเฉพาะเรื่องที่จะไปล้วงไปควักเอาวัคซีน
แอสตราเซเนกามาให้ได้ที่ผ่านมาเนี่ยไปตกลงไปเสียท่าเสียทีเขา
เอาละมันผ่านไปแล้วก็แล้วไป แต่ว่าจากนี้ไปช่วงเวลาที่เหลือ
จะทำยังไงให้เขาส่งมาให้มากขึ้นในช่วงเวลานี้
แล้วไม่ใช่ให้ยืดไปถึงเดือนพฤษภาปีหน้าโน่น แล้วที่คุณอนุทินบอกว่า
จะออกประกาศกระทรวงสาธารณสุขล้อตามพรกรฉุกเฉิน
เพื่อให้บริษัทเขาลดปริมาณการส่งออก แล้วยักลงมามอบให้ไทยเพิ่มมากขึ้นเนี่ย
อันนี้อย่าพูดเฉยนะ เพราะเห็นพูดกันมาสองสามวันแล้ว
แต่ยังไม่มีผลว่าจะออกหรือไม่ออกยังไง
ประกาศกระทรวงที่จริงออกประกาศกระทรวงนี้ไม่ยาก
ไม่ต้องไปผ่านสภาไม่ต้องอะไรทั้งนั้นถึงจะผ่านสภาสภาก็ต้องเห็นด้วย
นายกต้องลงมาลุยเรื่อง การหาวัคซีนเองครับ
นายกเอาแต่พูดอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้เห็นหัวข่าวนี้ก็พออุ่นใจหน่อย
โศกรัฐบาลยันนายกมุ่งมั่นหาวัคซีน คุณอนุชาบุรพชัยศรีบอกว่านายกท่านมุ่งมั่น
ตั้งใจ ที่จะจัดหาวัคซีน ป้องกันโครงการติดเชื้อให้มากที่สุด
และฉีดให้ทุกคนโดยเร็วที่สุด เข้าใจครับว่าท่านมุ่งมั่น
เข้าใจครับว่าท่านตั้งใจ แต่อยากให้เห็นผลในปฏิบัติ
ท่านจะหามาจากไหนเพิ่ม ท่านจะไปปลดล็อกอะไรตรงไหน
ให้ได้เพิ่มมาให้เร็วที่สุด เขาจะได้เอาไปฉีดกันกระจายให้มากที่สุด
แต่ว่าถ้าฟังดูลอยแบบนี้เนี่ย มันก็ไม่ไม่เห็นมักเห็นผล
นี่คือหน้าที่ของฝ่ายรัฐฝ่ายสบค ส่วนหน้าที่ภาคประชาชนเนี่ย
ความร่วมมือที่ได้ผลที่สุดคือการเดินทางให้น้อยที่สุด
อยู่กับที่ให้มากที่สุด จำได้ไหมครับ

เดียสายพันธุเดนต้าเนี่ยเราพบรายเดียวเท่านั้นนะที่เบตง
ตอนนั้นเราก็ตกใจกันเพราะเราเห็นข่าวว่าอินเดียเนี่ย ติดกันเยอะกับสายพันธุ์เดลต้าเนี่ย
ตอนนั้นก็เห็นวางมาตรการกันใหญ่โตนี่ครับว่าจะไม่ให้สายพันธุ์อินเดียระบาดไปที่อื่น
คุมให้อยู่ไว้ที่จังหวัดยาลานั่นแหละ แล้วเป็นไงครับ
ตอนนี้มีหัวข่าวตามมาว่า สายพันธุ์เดลต้า แซงสายพันธุ์อัลฟาแล้ว
ลามไปเจ็ดสิบสองจังหวัดแล้ว ลามไปเจ็ดสิบสองจังหวัดแล้ว
แล้วไอ้สายพันธุ์นี้ก็รู้กันอยู่ว่ามันระบาดง่ายระบาดเร็ว
ติดแล้วอาการมันป่วยเร็วเจ็บเร็วตายเร็ว
ปัญหาคือ เพราะเรายังคุมการเดินทางกันไม่ได้
เชื้อโรคเนี่ยมันไม่มีขามันไม่มีปีก
มันไปไหนต่อไหนได้เนี่ย ก็เพราะมันเกาะมนุษย์ไป
มันไปกับการเดินทางของคนนี่แหละ นี่คือหลักการสำคัญไงครับว่า
จะออกมาตรการให้คนอยู่กับบ้านอยู่กับที่ยังไง
ที่หมอโอภาษย์บอกว่าถ้าเอากันไม่อยู่
คุมกันไม่ได้จริงก็จะใช้มาตรการแบบอูฮันโมเดล
อูฮั่นก็คืออยู่กับบ้านเลย เขาอาจจะให้ออกจากบ้านมา
หลังละหนึ่งคนออกมาแล้วไปไหนไปซื้ออาหารเท่าที่จำเป็น
ซื้อยาไปซื้ออาหารนอกนั้นไม่จำเป็นอยู่กับบ้าน
เราไม่ควรจะเดินทางไปถึงจุดนั้น ฉะนั้นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อ
ต้องดูว่าความร่วมมือจากประชาชนจะเป็นยังไง
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะครับ